อีกหนึ่งเรื่องที่พูดถึงกันมากในโลกโซเชียลนะคะ
ตอนนี้ก็คือคนรักสัตว์ค่อนข้างสะเทือนใจ
เพราะว่ามีคลิปคลิปหนึ่งเป็นจะเรียกว่าคนใจร้ายดีไหมอะ
เอาลูกแมวไปปล่อยทิ้งไว้กลางถนน

บันทึกภาพ หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งใส่หมวกกันแดดนะ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างสีน้ำเงินไป
แล้วก็ขับไปตามเส้นทางถนนสายบ้านบางชันเกาะเปิด
อยู่ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลเกาะเปิด

แล้วก็มาจอดรถไว้กลางถนนนะ

สักพักจอดกลางถนนหลังจากนั้น พอจอดปั๊บยังไง
หยิบถุงปุ๋ยสีขาวขึ้นมาจากตัวรถพ่วงข้างนี่
แล้วเท เทถุงออก ออกมาเป็นอะไร
ลูกแมวสีน้ำตาลกับสีดำสองตัว
แล้วจากนั้นหญิงคนนี้ก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างออกไปหน้าตาเฉย

และต่อมาไม่นานก็มีรถยนต์สีดำขับมา
นี่ ที่ฉันเห็นว่ามีลูกแมวสองตัวอยู่บนถนน
ลูกแมวเกือบโดนรถเหยียบซ้ำแล้วนะ
มันรอดตายหวุดหวิดแล้วดูมันตกใจอะ
มันวิ่งไปอะลูกแมวทั้งสองตัวอยู่ในอาการงงมึน
คือมันไม่รู้ชะตาชีวิตตัวเองเนาะมันถูกทิ้งแล้วมันก็ตื่น

ชาวเน็ตที่เห็นคลิปนี้รวมถึงบรรดาคนรักสัตว
ที่เรารู้จักกันว่าเออเป็นธาตุหมาธาตุแมวอย่างนี้
ก็แสดงความคิดเห็นกันต่างนานาเนอะ
เรื่องพฤติกรรมที่มันไม่เหมาะสมนะคะ
ประมาณว่าเป็นมนุษย์ก็ไม่น่าจะทำแบบนี้

บางคนบอกถ้าหากไม่รักก็ไม่น่าจะทิ้งเขานะ
ควรหาคนที่เขารักแมวไหมแล้วก็ส่งต่อให้เขาไปเลี้ยง

จะทิ้งก็ไม่ทิ้งให้มันเป็นที่เป็นทาง
แล้วก็มาทิ้งกันกลางถนนแบบนี้มันจะเป็นยังไง

อันนี้คือคอมเมนต์ที่ธาตุหมาธาตุแมว

ไม่รักไม่ว่าอย่าทำร้ายกันเลยนะคะ
อย่างที่บอกแหละว่าหาคนที่เขาจะอุปการะมันได้ไหม
หรือว่าไปปล่อยในที่ที่มันควรจะปล่อยยังไง
อะไรอย่างนี้เดี๋ยวว่ากันไปอีกทีหนึ่งเนาะ